พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันทง รายการ
ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นอีกหนึ่งครั้งสำหรับรายการทอล์กทะลุดาว
ที่จะได้มีโอกาสต้อนรับผู้ที่มีเสียงเป็นเสน่ห์
และเสียงทรงพลัง

ต้องบอกงี้ค่ะว่าเธอคือผู้ที่เป็นเจ้าของเสียงทรงพลัง

แต่วันนี้ไม่ว่าเธอจะอ้าปาก

คนต้องบอกว่าสะกดคนดูทั้งประเทศได้

อยากจะลองฟังไหมฮะว่าการฟังเพลงแล้วแบบ
เจ็บปวดไปถึงลำไส้ใหญ่เป็นยังไง
ขอต้อนรับป้าไก่อัญชุรีออนครับ
เราเคยดีต่อกันมาก่อน
ไม่คิดเลย เธอจะทำ
ใจของเธอทำไมมันต่ำ
เธอทำกันลงได้ไง
เธอเป็นคนเริ่มก่อน
ให้ฉันต้องร้อนต้องแรงกลับไป

ฉันกับเธอขาดกัน
เธอไม่ต้องมาให้เห็น
เธอไม่ต้องมาให้เจอกันอีก

จะหาว่าฉันไม่เตือน
เจ็บนี้จำไปจนตาย
เจ็บนี้ไม่มีวันลืม

ที่ทำให้ใจแหลกรานไม่มีชิ้นดี
เจ็บนี้รอวันเอาคืน
เจ็บนี้แค้นทุกนาที
ให้ฉันตายก็ไม่คืนดี
ไม่ต้องมีเรื่องที่ดีหลงเหลือ
เจ็บนี้จำไปจนตาย
เจ็บนี้ไม่มีวันลืม

ที่ทำให้ใจแหลกรานไม่มีชิ้นดี
เจ็บนี้รอวันเอาคืน
เจ็บนี้แค้นทุกนาที
ให้ฉันตายก็ไม่คืนดี
ไม่ต้องมีเรื่องที่ดีหลงเหลือ
ใน ใจ

อยู่ดีคนเรา คนเราอายุห้าสิบกลับกลายเป็นมีคนอยากจะรู้จักมากกว่าเด็กวัยรุ่นมากกว่าเด็กรุ่นใหม่ซะ
อยากฟังเสียงอยากรู้ว่าการเจ็บปวดไปถึงลำไส้ใหญ่เนี่ยมันเป็นยังไง
รู้สึกยังไงป้าไก่ขากับการกลับมาแล้วทุกคน อยากฟังเรา รอมัน
มันเกินความคาดหมายอะค่ะคือแบบว่าตอนนี้ก็ยังยังงงอยู่ค่ะยังยังคาดมันคาดไม่ถึงมากกว่า
นี่ทำงานทุกวันไหมเนี่ยป้าไก่ ก็เกือบทุกวันค่ะ
เป็นครูสอนร้องเพลง ค่ะรู้สึกยังไงคะที่ตอนนี้เนี่ยอยู่ๆเราก็กลับมาดังอีกครั้งหนึ่ง
ลูกเป็นลูกเจ๊ดัน ดันเองเลย

ลูกใช่ไหม ใช่ค่ะ ลูกอายุเท่าไหร่แล้วฮะ

เขาพอดีว่าเขาเห็นแม่เครียดเรื่องรายได้อะไรพวกนี้ค่ะก็ไม่มีงานร้องเพลงเพราะว่าแม่ชอบร้องเพลงแล้วก็เขาไปเห็นใน YouTube มีคนเอาเอา
คลิปตอนที่เราได้รางวัลนะคะแล้วก็ร้องร้องโชว์แล้วคนเขาถามว่า แม่เอ่อ
ว่าอัญชุลีไปไหนอะไรอย่างนี้ค่ะอยากให้กลับมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือมีคนถามใน ยูทูบ ใช่ค่ะแล้วลูกบอกว่าโอ้โหผมอยากเห็นแม่ แบบ
อยากให้แม่ยืนบนนั้นอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาไม่สนใจเรื่องอ้วนเตี้ยหรือแก่อะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาสนใจแต่เรื่องของพลัง เสียง มันเลยทำให้พี่ไก่ตัดสินใจ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เข้ามาประกวด แล้วพอได้แล้วลูกว่ายังไง
ก็คือมันทุกสเต็ปที่เข้ามาลูกบอกว่าแม่ครับ ถ้ารอบถ้ารอบ
ต่อไปไม่เข้าไม่เป็นไรนะแค่นี้ผมก็ภูมิใจในตัวแม่มาก
ผมรักแม่ที่สุดครับ พอยิ่งเราเข้าไปในรอบสุดท้าย
เขาก็แค่นี้ก็ดีใจแล้วอะค่ะ ใช่ไหม เห็นไหมลูกก็ภูมิใจ
ชีวิตเปลี่ยนไปมากขนาดไหนฮะ เปลี่ยนมากเลยค่ะถ้าถ้าพูด
ถ้าพูดแบบว่าออกแนวแบบอิงอิงแบบนวนิยายหน่อย
คือเหมือนซินเดอเรลล่าเลยอะค่ะ คือแบบว่าไม่คือไม่
ไม่เคยมีผู้จัดการส่วนตัวก็มี ตอนนี้มี โอ้โหมีผู้จัดการส่วน
แล้วก็ไม่แบบว่าคือไม่เคยมีคนขอถ่ายรูปอะค่ะ
อันนี้ก็มีแต่คนขอถ่ายรูปแล้วก็ยิ้มแบบแก้มแทบแตกเลย เพราะว่าทุกคนมีโทรศัพท์หมดค่ะ
พี่ไก่ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นเหยื่อค่ะ ไม่ต้องอะไรฮะเดี๋ยววันนี้พิธีกร
สามคนก็จะขอถ่ายรูปกับคุณไก่เนี่ยแหละฮะ ใช่เพราะว่าเรารอวันนี้เมื่อไหร่
เราจะได้เจอพี่ไก่สักทีในที่สุด เราก็เจอแล้ว จำเสียงเขาได้ไหมคะ อืม ขอบคุณ มากค่ะ
ก็ล่าสุดเลขาเปิดให้ดูบอกเฮ้ย ทำไม ทำไมเขาไปปล่อยให้คนนี้อยู่ที่ไหนวะเนี่ย คนนี้แหละคน นี้แหละ
อืม ทำไมสังคมหรือว่าเอ่อค่ายทิ้งคนนี้ไปได้ยังไงเนี่ย เออ อืม อืม
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะสำหรับรายการท็อกทะลุดาวเป็นที่น่าสนใจสำหรับการดูดวงมากๆ
เนื่องจากว่าครั้งหนึ่งป้าไก่เคยได้รับรางวัลนั่นก็คือการประกาศแจ้งเกิดในวงการหนึ่งครั้ง
แล้ววันหนึ่งก็หายไปแต่วันนี้กลับมาจากการประกวดร้องเพลง
ด้วยการตัดสินใจของลูกแล้วก็ผลักให้คุณแม่มายืนอยู่ตรงนี้ได้
ประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งถ้าเป็นเรื่องดวงเราต้องเช็คแล้วก็ทอล์กให้ทะลุทะลวง
ถึงดวงดาวกันเลยช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
เป็นดวงชะตาที่สามารถโด่งดังมั่นคงยืนยงได้ในตอนอายุมาก
แต่นี่มีคำถามว่าแล้วเวลาหนึ่งหายไปเพราะอะไร
ไม่รู้ว่าชาติพบที่แล้วเนี่ยพี่ไก่เนี่ย ได้เคยทำบาปกรรมอะไรมา
จะมีโทษและทุกข์หรือวิบากกรรมนำพาเอาให้ชีวิตนั้นโศกเศร้าหรือไม่สมดั่งใจ
ใครที่ชอบนินทาให้ร้ายผู้อื่น
ชาตินี้ดังได้แต่ชาติหน้าจำเอาไว้น่ากลัว
เป็นห่วงเวลาที่จะกลับมาเกิดอีกครั้ง
เพราะดาวทัศดีคือดาวประจำตัวจรเจอกับดาวมฤตยูในเรือนสุพะ
เพราะมีสิทธิ์มีชื่อเสียงกลับมาสำเร็จได้รับการยอมรับ จากเดือนละ สามพัน บาท
ตอนนี้ก็คือร้องเจ็ดที่ได้แสนกว่าบาทเงินเดือนเกือบสองแสนได้ค่ะ